ไปดูเรื่องราวรักสามเศร้าที่ชนบุรีกันหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาทนที่ถูกหยามใจมานานนะฮะ
เนื่องจากว่าอดีตภรรยาไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วอยู่คอนโดเดียวกัน
แต่ว่าอยู่คนละตึกทุกครั้งที่เจอหน้ากันก็จะมีการท้าทายกันนะฮะ
แล้วก็มีการพูดจาแบบเน็บแนมตลอด
ล่าสุดก็ไปเจอว่าอดีตภรรยาไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่
ก็เลยมีการเอาปืนมายิงกันจนบาดเจ็บสาหัส

ช่วยชีวิตนายธนโชคบุญทันอายุ ยี่สิบหก ปี
หลังถูกเจาะยิงที่ศีรษะจนล้มลง

ภายในลานจอดรถคอนโดแห่งหนึ่งย่านบางแสน
ซึ่งขณะเกิดเหตุแฟนสาวผู้บาดเจ็บก็เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้า

ขณะที่ตำรวจมายังจุดเกิดเหตุพร้อมระบุ

คือนายอดีศรพุนทรัพย์อายุ ยี่สิบหก ปี
หรือในบอมอดีตแฟนที่เลิกรากันไป
พร้อมเผยว่าตนมีลูกกับอดีตสามีที่ก่อเหตุสามคน
แต่ในบอมอดีตสามีชอบใช้กำลังทุบตีจนเลิกลากันไป

หลังเลิกลากันนายบอมชอบมาก่อกวนอยู่ตลอด
ตนก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สพแสนศุกร์
เพราะว่าเพราะว่าหนูเอารถหนูว่าจอดขวางเขาไว้เขาออกไม่ได้ คาตาเลยค่ะ เห็นเลยใช่ไหม ครับเขารถอะไรมา เนี่ยแหละค่ะเขาดักเขาเขาอยู่ในรถคันนี้คือหนู
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ รถคันนี้เหรอ

เราเห็นตอนเขามาดักใช่ไหม ใช่หนูไปพยายามให้
ได้เลยค่ะ กี่วันแล้วเขาเขาเขาวนๆกี่วันแล้ว
เขาเบอร์หลายวันแล้วพี่แล้วหนูก็พาแฟนหนูไป

ลุงคะแสนสุขหนูเลิกอยากเขามาจากปีหกหนึ่งแล้วค่ะ หนูว่ามีแต่เขาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็มีเมียใหม่

ธรรมนองพูดจาท้าทายกัน
กระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอลงมาดูก็พบว่ามีคนถูกยิงแล้ว

แล้วลงมาซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันดักรอในรถทีนี้ก็มีการท้าทายกับแฟน

ยินเสียงปืนใช่ไหม ครับ ได้ยินกี่นัดครับ
นัดเดียวนะ แล้วเราได้ลงมาดูไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ลงมาเลยครับมีเสียงก็ลงมาเลย ก็เขานอน
ขณะที่กล้อง

จับภาพอีกมุมขณะเกิดเหตุไว้ได้ในคลิป

คนวิ่งแตกฮือไปคนละทิศคนละทาง
เข้าใจว่าคงได้ยินเสียงปืน
มีรายงานจากชุดสืบสวนสพแสนศุกร์
ทำการสอบสวนแฟนสาวของคนที่ถูกยิงทราบว่า
นายอดีศรคนก่อเหตุก็อาศัยอยู่ที่คอนโดที่เกิดเหตุด้วย
แต่อยู่คนละตึกกับเธอและแฟนใหม่ของเธอ
ส่วนปืนที่นายอดีศรใช้ก่อเหตุคือปืนที่ซื้อด้วยกัน
ตอนที่ยังคบหาอยู่กินกันกับนายอดีศรเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน
หลังตัดสินใจเลิกรากันก็ทราบว่า
นายอดีศรพกปืนกระบอกนี้ติดตัวมาตลอด

ฝ่ายนายอดีศรคนก่อเหตุยังติดต่อกับอดีตแฟนสาว

ทำให้ตัวคนก่อเหตุและนายธนโชคคนเจ็บ

เกิดการหึงหวงและเหยียดหยามกันขึ้น
และเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางนายอดีศรคนก่อเหตุได้ไปแจ้งความไว้ที่สพแสนศุกร์
หลังถูกนายธนโชคคนเจ็บข่มขู่ว่าจะทำร้าย
ตรงนี้มีหลักฐานจากบันทึกประจำวันที่ตำรวจตรวจสอบแล้ว

มุ่งประเด็นสาเหตุมาจากเรื่องหึงหวงเป็นหลัก

เพื่อเร่งติดตามตัวนายอดีศรมาดำเนินคดี

มีการอนุมัติหมายจับนายอดีศรภูลทรัพย์

ข้อหาพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว
เพื่อใช้กรรมเส้นพิษรักแรงหึง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน